สำหรับการปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ ครับ
จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
คือหวังแหละว่าน่าจะยังมีกำลังมีแรงแล้วก็ใส่ชูชีพอยู่ด้วยค่ะ ใช่ครับ
นี่ปฏิบัติการค้นหานี่ทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่ได้หยุดเลย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือการช่วยตอนเช้า

เพื่อที่จะมาช่วยปฏิบัติภารกิจในการค้นหาครั้งนี้นะคะ
เพราะว่าโดยเฉพาะเรือหลวงกระบุรีนะ
เป็นอีกลำหนึ่งในการที่จะไปค้นหาผู้สูญหายนะฮะ
นี่พอพูดถึงเรือหลวงกระบุรีเนี่ยนะคะ
ก็ต้องไปถามผู้บังคับการเรือหลวงกะบุรีค่ะ
นาวาโทไกรพิษกรวีประภาวิทย์เนี่ยนะคะ
บอกว่าก่อนที่จะเอาเรือหลวงกระบุรีไปค้นหาผู้ที่ยังสูญหายอยู่เนี่ยนะคะ
ก็ต้องตรวจความพร้อมของเรือหลวงกระบุรีก่อนครับ
แล้วปฏิบัติภารกิจวันนี้เนี่ยต้องให้เรือหลวงอ่างทองเนี่ยเป็นเรือบัญชาการ
แผนการค้นหาเขาจะค้นหาในรัศมี สามสิบคูณสามสิบ ตารางไมล์ค่ะครับ
แต่ก็จะมีการขยับศูนย์กลางการค้นหา
อีกอย่างหนึ่งนะคุณคือเขาบอกว่าจะต้องประเมินจากพวกคลื่น
ประเมินจากลมประเมินจากกระแสน้ำกระแสลมต่างด้วยนะคะ
แล้วพื้นที่ในการที่จะค้นหาวันนี้เนี่ยครอบคลุมประจวบครอบคลุมชุมพรตอนบน
อุปสรรคเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของคลื่นลมอยู่บ้างอะค่ะ
เดี๋ยวลองฟังผู้บังคับการเรือหลวงกระบุรีหน่อยนะคะเกี่ยวกับภารกิจในครั้งนี้ค่ะ
ก็จะอยู่ด้านล่างลงมาจากจุดที่เรือจมอะครับน่าจะประมาณ ไม่เกินสิบถึงยี่สิบไมล์ประมาณนี้ครับ
ครับ ที่เราตรวจสอบอุปสรรคตอนนี้วันนี้ครับที่เราพบยังยังมีอุปสรรคในด้านไหนบ้างครับ
ในการเป็นอุปสรรคในการค้นหาครับ คือตอนนี้ต้องดูคลื่นลมครับ
อย่างเดียวครับว่าคลื่นลมมันแรงแค่ไหนเพราะว่า เท่าที่ออกไปสองวันเนี่ยก็อุปสรรคที่ ที่เจออย่างเดียวก็คือคลื่นลมค่อนข้างแรงมากครับ
อันนี้แหละฮะสำหรับเรือหลวงกระบุรีก็เป็นลำหนึ่งที่จะออกค้นหาผู้ที่สูญหายนะครับ
นอกจากนี้นะฮะยังมีเรือหลวงอ่างทองเรือหลวงภูมิพลแล้วก็เรือหลวงนเรศวรพร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพเรือร่วมปฏิบัติการในการค้นหาวันที่สองด้วยนะครับ
แล้วก็ทางตำรวจน้ำก็ร่วมปฏิบัติภารกิจช่วยค้นหาตามแนวชายฝั่งครับส่วนบริเวณเนี่ยท่าเรือประจวบนะ
คือเขามีการจัดตั้งเป็นศูนย์ประสานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยของกองทัพเรือแล้วก็สอนชนเนี่ยนะฮะ
ก็มีญาติกำลังพลที่ยังคงสูญหายเดินทางมาติดตามเฝ้ารอข่าวสารอย่างมีความหวังนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ฮะบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนทางด้านทหารเรือ แปด นายที่รักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลบางสะพานเนี่ยนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
คุณหมอก็มีการประเมินอาการค่ะปรากฏว่าปลอดภัยแล้วนะคะ
ทางกองทัพเรือก็เลยนำทหารทั้งแปดนายเนี่ยนะไปยังกองบินที่ห้า
เพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินแล้วก็บินกลับไปยังฐานทัพเรือสัตหีบโดยคนไหนที่ยังต้องรักษาตัวต่อเนี่ยนะ
ก็ส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แต่ว่าคนไหนที่แข็งแรงปลอดภัย
ก็สามารถที่จะกลับไปพักกับครอบครัวได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ครับ
คนสูญหาย เออ ค่ะ ใช่ฮะ มีคนที่สูญหายแล้วก็ เพื่อนทหารด้วยกันเนี่ย
มีการโพสต์เรื่องราวของผู้สูญหายรายนี้ บอกว่านายเป็นทหารที่แกร่งมาก ใช่อืม
สามสิบชั่วโมงที่นายหายไปเราหวังว่านายเนี่ยแข็งแกร่ง
พอที่จะเอาชีวิตรอดได้ เพื่อนทหารที่มาโพสต์ไว้นะฮะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคนที่นั่งอยู่ตรงไกลนั่นนะคะ
นั่นคือนาวาตรีพลรัตน์สิโรดมค่ะเป็นตำแหน่งต้นเรือก็คือเป็นรองผู้บังคับการเรือหรือว่านายเรือนี่แหละ
เขาจะรับผิดชอบในการบริหารจัดการเรือด้านความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นคงของ เรือนี่ค่ะ ครับ
ทางด้านนาวาตรีพลรัฐเนี่ยชื่อเล่นว่าพลับนะ ใช่ฮะ
เป็นเด็กเตรียมทหารรุ่นที่ห้าสิบค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นคนดีคนเก่งเป็นขวัญใจของรุ่นเป็นนักกีฬาแหละ
เป็นลูกชายของบิ๊กหนุ่ยพลเรือเอกพลวัฒน์สิโรดมอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือค่ะ ครับ
แล้วก็มีชื่อเป็นแคนดิเดตนะชิงเก้าอี้ผบทรตอนปีห้าหกด้วยค่ะ
ทีนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่ากฤษดาศรีปริยุทธ์เนี่ยนะคะก็โพสต์ข้อความ เออ ใช่ฮะ
แล้วก็เขียนข้อความแบบนี้ครับถึงพลับเพื่อนรักเรื่องราวที่มึงทำในทะเล
กูขออนุญาตเล่าให้เพื่อนได้รู้ก่อนนะฮะทุกข้อมูลทุกคำบอกเล่าจากกำลังพลเรือ
คือพลับเป็นคนที่คอยช่วยเหลือทุกคนบนเรือ
เรือเอียงมากทุกคนอยู่ในความหวาดกลัวนะครับพลับเนี่ยสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อม
พอจังหวะที่ทุกคนลงในน้ำนะครับทางด้านการสั่งการเนี่ย
ก็ให้สั่งการให้ทุกคนว่ายน้ำเป็นกลุ่มๆไปจนถึงเรือหลวงกระบุรีได้สำเร็จ
คือตอนนั้นทุกคนต้องเอาชีวิตรอดให้ได้จนกระทั่งเรือหลวงลำอื่นมาช่วย
จนกระทั่งมีคนที่สามารถขึ้นเรือหลวงกระบุรีได้สำเร็จโดยต้นเรือก็คือพลับเองนะฮะ
ได้ลากพาจาตรีที่ไม่มีชูชีพไปด้วยและยังคงตะโกนสั่งให้ทุกคน
ขึ้นเรือหลวงกระบุรีอยู่ตลอดเวลาจนพวกเราส่วนมากขึ้นเรือหลวงกระบุรีได้ครับ
เพื่อนรักมึงทำหน้าที่ในตำแหน่งที่มึงรักในเรือของเรา
ต้นเรือสุโขทัยได้อย่างดีเยี่ยมหน้าที่ผู้บังคับบัญชาทำได้อย่างดีเยี่ยม
หน้าที่ของความเป็นมนุษย์ทำได้อย่างดีเยี่ยมสมศักดิ์ศรีของพวกเราสามสมอ
และก็ศักดิ์ศรีของนักเรียนเตรียมทหารรุ่นห้าสิบด้วยคุณ
นี่คือการบรรยายเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับต้นเรือพลับ
วาตรีพลรัฐศิโรดมที่หายไป
นี่คือพอเห็นเพื่อนโพสต์นี่เราอ่านโพสต์เองยังขนลุกเลยนะ
ใช่นะฮะแล้วคำโพสต์ยังเขียนต่อนะครับว่า
แค่สามสิบชั่วโมงเองกูรู้ว่ามึงไหวนะ
เราออกรบกันมา ยี่สิบเอ็ด วันติดกันไม่หลับไม่นอน
เรายังผ่านมาแล้วเรื่องเล่าของเมืองเนี่ยมีเยอะมาก
เพื่อนรีบกลับมาหากูมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วยตัวเอง
ว่ามึงรอดพ้นจากกระแสคลื่นได้อย่างไร
คือคนที่เขียนคนที่โพสต์มีความหวังนะ
ใช่ค่ะ ว่านาวาตรีพลรัฐเนี่ยจะรอดกลับมา
ยังแข็งแรงยังปลอดภัยเราก็หวังใจแบบนั้นเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าอีกอย่างเขาบอกว่าเนี่ยนาวาตรีพลรัฐหรือว่าพลับเนี่ย
มึงเป็นคนที่ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ดังนั้นอดทนนะมึงพวกเราตามหามึงอยู่

กูรู้ว่ามึงยังอยู่มึงแข็งแกร่งเสมอมา

คุณผู้ชมฮะนี่เป็นคนหนึ่งที่ศูนย์หายไปนะฮะ
ใช่ค่ะเราก็หวังแหละว่า
ทั้งสามสิบชีวิตที่ตอนนี้กำลังสูญหายอยู่
เชื่อว่าวันนี้จะสามารถช่วยเหลือกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย

คือทางผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าหลายคนก็พยายามถามแหละว่า
อ๊ะเรารู้ข่าวเราตามข่าวมาตลอดเลย
ว่าเรือหลวงสุโขทัยคือน้ำมันเข้าเรือ
เรือเอียงหลังจากนั้นเรือก็อับปาง
แต่สาเหตุที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร

กำลังหาสาเหตุกำลังสอบอยู่แล้วก็กำลังดำเนินการอยู่
กรณีที่ญาติเรียกร้องว่าจะต้องเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริง
นายกบอกว่าอันนี้มันต้องทำอยู่แล้วแหละ

ซึ่งเขาจะต้องตั้งชุดกรรมการสอบสวนหาสาเหตุมา
แล้วตอนนี้ก็ตั้งกรรมการเรียบร้อยแล้ว
กำลังดำเนินการรวมถึงมีการมอบหมาย
ให้พลเอกชายชาญช้างมงคลเนี่ยนะคะ
บิ๊กช้างเนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นตัวแทน

เพราะว่าตัวพลเอกประยุทธ์เองก็ติดภารกิจลงพื้นที่
ที่ประสบอุทธกภัยในภาคใต้ด้วยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่ารัฐมนตรีช่วยจะลงวันนี้นะบ่ายโมงครึ่ง

คุณตอนที่นายกพูดถึงเรื่องนี้น่ะ
นายกมีจังหวะที่เอามือไปตบอกด้านซ้าย
คือเหมือนกับนายกห่วงใยชีวิตของทุกคนนะคะ
ห่วงใยชีวิตกำลังพลไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
อยากให้ดูภาพที่เราไปสัมภาษณ์นายกหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะนายกก็ย้ำนะ
คาดหวังว่าสามสิบนายยังมีชีวิตอยู่

นะครับแล้วก็ถ้าปฏิบัติการวันนี้ตั้งแต่เช้านะฮะ

เพราะว่าแผนปฏิบัติการช่วยเหลือกำลังพล
วันนี้ระดมพลพร้อมยุทธโปรกรณ์เรือหลวงอ่างทอง

เฮลิคอปเตอร์กองทัพเรือและกองทัพอากาศเครื่องบินอีกสองลำด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งกำลังพลนะครับบูรณาการร่วมกันในการค้นหา
แล้วก็มีลาดตระเวนบนชายฝั่งด้วยนะครับคือตั้งแต่เช้าเนี่ยทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยแล้วก็ชุมพรเนี่ยได้ร่วมกันออกเรือลาดตระเวนแล้วด้วยนะครับ
เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นที่มีคลื่นลมแรง

ตรงที่ว่าเขาเรียกว่าคลื่นฟุ้ง
คลื่นมันซัดมันซัดจนฟุ้งไปหมดเลย
ไม่สามารถที่จะหาตัวของใครได้เจอ

วันนี้คลื่นลมค่อนข้างจะสงบลงกว่าสองวันก่อนแล้ว
ใช่ค่ะก็ถือว่าเบาลงเพราะฉะนั้นก็เลยมีความหวังค่ะ
คือตามสถิติแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดใส่เสื้อชูชีพ
จะสามารถลอยคออยู่ในน้ำได้ใน สองถึงสาม วัน

ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์วันนี้ยังอยู่ในปฏิบัติการค้นหาในวันที่สองอยู่
ขอให้กำลังพลทุกนายปลอดภัยนะคะ